บ
วัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายดิลิกนามสกุลบุษบ
อายุ สิบสาม ปี อยู่ชั้นม หนึ่ง โรงเรียนเมืองเจ็ด จังหวัดชลบุรีครับ
ที่บ้านผมอยู่ด้วยกันสี่คนครับ
มีผมน้องชายแม่แล้วก็ยายครับ
พ่อผมชื่อโก๊ตบุษโศกอายุ หกสิบสาม ปีครับ

พ่อผมเลิกกับแม่มาห้าปีแล้วครับ
ตอนนี้ได้ข่าวมาว่าพ่อพิการครับ
หลังไม่ดีหลังเสื่อมแล้วก็ขาไม่ดีครับ
เพราะว่าเล่นบอลตอนสมัยเด็กก็เวลาเดินมากๆก็เหมือนจะล้มอะครับ
ถ้าพ่อดูอยู่นะครับก็อยากจะบอกพ่อว่าคิดถึงมากๆครับ
ก็ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงนะครับ
แม่ผมชื่อกิ๊กครับอายุสามสิบสามปีป่วยเป็นโรคความดันครับ
ก็เวลาเหนื่อยมากๆรีดผ้ามากๆซักผ้ามากๆอย่างเงี้ยเหงื่อแตกอะ
น่าจะมืดครับเหมือนจะเป็นลมอะครับ
แม่เลิกกับพ่อน้องดิลิกได้ประมาณห้าหกปีแล้วค่ะ
เขาคิดว่าตัวเขาแก่ตกงานไม่มีเงินส่งให้ลูก
เขาก็เลยขอเลิกกับเราแต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ
เขาบอกว่าให้เราสามารถไปมีคนใหม่เพื่อจะดูแลตัวเราและตัวลูกเราได้ค่ะ
ก็ อึ้งแล้วก็เศร้า เราก็เลยต้องเลี้ยงลูกอย่างนี้
ยายผมชื่ออันอายุ ห้าสิบสอง ปีครับ
ป่วยเป็นไขมันเข่าเสื่อมไตเสื่อมแล้วก็ความดันครับ
ถ้าเดินมากๆเกิดอาการปวดเข่าครับ บางทีก็เดินไม่ได้เลยครับ
ผมก็ช่วยแบบว่าต้มน้ำร้อนให้ยายอย่างนี้เอาเท้าแช่ลงไปครับ
มันจะช่วยให้เส้นเลือดดีขึ้นนะครับไหลเวียนดีขึ้นนะครับ
เวลายายทำงานเหนื่อยก็สงสารครับเพราะว่าเขาเป็นหลายโรคครับ
น้อง น้องชายผมชื่อเดนิสบุโซครับ อายุ สิบ ปีครับ
น้องก็เรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งครับแล้วก็ ตกซ้ำชั้นครับ
โดนเพื่อนล้อครับก็เสียใจที่เป็นปมด้อยของน้องตัวเองครับ

ผมรักพี่ดิเรกมากเลยครับ เพราะพี่ดีกว่าผมครับ
เวลาผมอ่านหนังสือไม่ออกแล้วเพื่อนล้อผมพี่ก็บอกว่าไม่ต้องสนใจ
ทุกคนมีปมด้อยของตัวเองครับ ฟังแล้วมีกำลังใจครับ
ผมก็เลยไปสืบมาครับว่าใกล้บ้านมีสอนพิเศษเดือนละพันห้าครับ
ผมคิดแล้วว่าวิธีนี้ช่วยให้น้องผมเรียนหนังสือเก่งขึ้น
แล้วก็อาจจะไม่เป็นปมด้อยอีกต่อไปครับ
ห่วงเดนิสเห็นครูบอกว่าน้องไม่มีความจำเลยเรียนหนังสือก็ไม่ค่อยได้
นี่ครูก็เลยบอกว่าให้พาไปหาหมอค่ะตรวจว่าน้องเป็นความจำสั้นหรือสมาธิสั้นหรือเปล่า
เขาฉลาดเป็นบางเรื่องนะคะเวลามีรถเสียมาเขาจะเก็บมาแล้วมาประกอบทำได้อย่างนั้น
เขาชอบแบบนั้นแต่เรียนหนังสือไม่เก่ง
ครอบครัวของผมนะครับ มีอาชีพซักอบรีดครับ อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรนาจอมเทียนจังหวัดชลบุรีครับ
ถ้าเกิดซักตากชิ้นละห้าบาท แต่ถ้าเกิดซักรีดชิ้นละสิบบาท แต่ถ้าเกิดเจ็ดสิบชิ้นห้าร้อยครับ
ตอนแรกก็ดีนะคะช่วงหน้านี้แย่มากเลยเพราะว่าตู้เครื่องซักผ้าค่ะแบบว่าหยอดเหรียญนะคะ
เขาเอามาลงเยอะยายก็แย่
เวลาที่บ้านผมไม่มีเงินนะครับแม่ก็ให้ไปขอตังค์พ่อครับพ่อก็ร้องไห้ครับเวลาขอตังค์ทีนึง
เขาบอกว่าเขาก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันครับเพราะว่าเขาตกงานครับแล้วเขาก็แก่แล้วครับ
ผมก็เลยตัดสินใจพาน้องไปร้องเพลงเปิดหมวกเพื่อหารายได้เสริมครับ
ไปตามตลาดนัดนะครับไปร้องเพลงเปิดหมวกก็ได้แล้วแต่วันถ้าเกิดโชคดีก็สามสี่ห้าร้อย
แต่ถ้าโชคไม่ดีก็สามร้อยมั่งก็ภูมิใจครับที่ร้องเพลงเปิดหมวกได้ครับ
แบ่งเบาภาระครอบครัวช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
สงสารลูกลูกต้องไปเปิดหมวก เพื่อช่วยหาทุนการศึกษาทั้งบ้าน
ช่วงนี้กิจการก็ไม่ค่อยมีลูกค้ามาซักผ้า

เผื่อจะได้ช่วยทันว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่า
ครับ ก็อยากจะบอกว่ารักน้องมากเลยครับ เป็นคนที่รักมากที่สุดครับ
พี่ก็จะหาเงินเพื่อน้องนะครับ
เป็นหลานที่สู้เพื่อยายเป็นลูกชายที่สู้เพื่อแม่
เป็นมิตรแท้ที่สู้เพื่อน้องชายครับ

สวัสดีครับดิเรก

ยืนตรงกลางนี้เลยครับดิริก
ขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับน้องดิริก

ทำไมดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างภาพชีวิตของเราเอง
ก็น้ำตาไหลครับ ก็รู้สึกเศร้าครับ
แล้วชีวิตจริงมันต้องเศร้ากว่านี้แน่ล่ะแต่ละวัน
แต่เราก็ต้องกัดฟันแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้

และตอนนี้ครอบครัวก็นั่งอยู่แล้วค่ะคุณป่า
ขอต้อนรับนะครับครอบครัวของน้องดีริกนะครับ
คุณแม่กิ๊กตรงกลางน้องเดนิสแล้วก็คุณยายอันนะครับ

เห็นบอกว่าพี่น้องคู่นี้เป็นคู่ที่รักกันมากเลยเหรอคะคุณแม่

ห่างกันไม่ค่อยได้หรอกถ้าห่างไอ้เจ้านี่จะร้องไห้
คือเห็นบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยจับคู่กันไปร้องเพลงเปิดหมวก
เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวใช่ไหมลูก

ทำไมอยู่ดีเราถึงแบบเราไม่ไปคนเดียวถึงชวนน้องไป
ก็อายครับก็เลยชวนน้องไปครับ

ไปเป็นเพื่อน เออ
แบ่งความอายกันแล้วไปชวนเขาเข้าไปกับเราเลยไหม

วันที่ไปครั้งแรกครั้งนั้นรายได้เป็นยังไง

สามสี่ร้อยนี่ถือว่ารายได้งามนะ

แล้วเอาเงินที่ได้มาครั้งแรกในการเปิดหมวกไปทำอะไร
ก็ไปซื้อไข่ซื้อข้าวสารซื้อน้ำมันอย่างนี้ครับ

เราอยากจะฟังเราอยากจะเห็นการเขาเรียกว่าดูโอของสองพี่น้องคนนี้
งั้นเราจำลองบรรยากาศสักนิดนึงได้ไหมฮะ
วันนี้เราจะเปิดหมวกนะก็แล้วแต่จิตศรัทธาก็แล้วกัน
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะให้ดีริกนะครับกับเดนิสมาร้อง เพลงเปิดหมวกโชว์ให้คุณผู้ชมฟังนักเพลงก่อน

ปกติร้องเพลงอะไรด้วยกันครับ

แล้วมันจะต้องมีหมวกไหม เวลาเปิดหมวกงั้นเราจำลองแบบมีหมวกนิดนึงก็แล้วกัน

อนุญาตคุณผู้ชมนะคะวางหมวกที่พื้นนะคะเพื่อให้ได้บรรยากาศและอรรถรส
เขาถึงเรียกว่าเปิดหมวก
ใครอยากเอาเงินมาใส่เท่าไหร่ก็ได้เลยนะคะ

ไมค์ครับ ได้เลยครับ สวัสดีครับสำหรับ
วันนี้น้องดิดิน้องเดนิสก็ต้องขออนุญาตรบกวนใช้
เสียงร้องเพลงเพื่อเปิดหมวกเพื่อหาทุนการศึกษาด้วยนะครับขอบคุณครับ
มันบักสมโอ โอนี่คงเป็นบักเราโอน้ำหอม โอจักมานุนอองตองแท้โอเป็นตะมันยกรองแท่น อ เด้อ มีเต้นไหมมี เต้นไหม โอ้เพื่อใหญ่เอาหายแท้โอเห็น

ลูกรักมันถือใจแท้หนอ

หาใส่บ่ได้ บอก แต่อาย ในใจ มาแล้วเป็นตาอาย และใจ
เก็บไปฝันคิดฮอดเจ้าก็
ไม่นอนดมไม่ฉีดได้ชมไม่ดมเจ้าไอ
อ่อนเอ้ย สิจะเป็น โอ้ค่ะ สีทุกอย่าง
ได้ถอดเกิบยางใน นาของน้อย
ได้เก็บบักหอยมาก้อยกินกับเจ้า
มือนี่ละสิเอาข่าวขึ้นเล่า
ไปไปหาแนวมาเป่า ครับแม่
มา มา

เพื่อใหญ่เอาหายแค่
แล้วอยากได้

หนึ่งร้อยสอง สาม

ของเด็กเขาของเด็ก ของเด็ก

อะของเดนิสอะเดี๋ยว

ที่เหลือเป็นค่าเช่าที่

โอเคโอเคโอเค ล้อเล่น
เอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลยครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างเล็กน้อยนะครับเราให้ดูว่าน้องสองคนเนี่ยน้องดิริกกับน้องเดนิสเนี่ยเขาก็ช่วยทางบ้านนะครับหารายได้ไปเป็นทุนการศึกษาไปเปิดหมวกตามตลาดนัดบ้างอะไรบ้างก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ ดีนะครับควรจะส่งเสริมค่ะ
เดี๋ยววันนี้ปิดรายการไปกับพี่น้องคู่นี้เลยแบบในบรรยากาศแบบเปิดหมวกนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาให้แข่งแล้วก็เดี๋ยวคุยเรื่องราวชีวิตเนี่ยกันในครั้งหน้านะคุณป่า
ก็คือลดความตื่นเต้นของน้องลงไปด้วยนะครับครั้งหน้าเรามาแข่งขันกันจริงจังนะครับแล้วก็จะได้คุยเรื่องราวนะครับของดิริกนะครับว่าเป็นมาอย่างไรที่บ้านเป็นอย่างไรกันบ้างเรื่องราวชีวิตของน้องเขานะครับ
ในคราวหน้านะครับคุณผู้ชมก็ติดตามได้แต่ก่อนจากกันในวันนี้นะครับเราก็ยังมีสาระน่ารู้จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากด้วยนะครับคุณผู้ชมในช่วงท้ายรายการครับ
แต่ว่าหลังจากจบรายการของเรานะคะไม่ต้องย้ายช่องหนีไปไหนนะคะมีอีกรายการหนึ่งค่ะที่อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะนั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ
ครับ สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับทั้งสองวันวันเสาร์และวันอาทิตย์ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเรามีนัดกันนะครับกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทั้งสองวันเลย
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
น้องเดนิสเนี่ยบวชเนรบ่อยมาก
แสดงว่าชอบในการนั่งสมาธิและสวดมนต์
ไม่ ได้ของฟรี
เขาจะมีปัญหาเวลาเขาร้องเพลงไม่ได้เนี่ยเขาจะเป็นยังไงอาการเขาเป็นไง
โอ้โหโมโหแล้วก็โวยวายแล้วก็ร้องไห้กลางตลาดเลยครับ
เห็นบอกว่าพี่น้องคู่นี้รักกันมากเลยเหรอคะคุณแม่กิ๊ก
ค่ะ รักกันมาก ห่างกันไม่ได้เลย เขารัก

ก็จะเอารูปพี่มากอดมาหอมแล้วก็ร้องไห้แล้วก็ถามมะม้า
เมื่อไหร่พี่ดิลิกจะกลับมาบางวันนะบางทีไม่มีเลยนะ
สักบาทก็ไม่มีนะพอดีที่บ้านมีปลากระป๋อง
ก็ต้องเปิดปลากระป๋องให้เขากินเขาบอกว่าแม่ อืม
ดิลิกกับเดนิสไม่กินก็ได้เดี๋ยวถ้าเกิดเรามีตังค์
เราค่อยกินเนอะเขาบอกอย่างนี้ ก็อยากบอกว่าก็จะตั้งใจ
ทำให้เต็มที่ที่สุดครับเพื่อครอบครัวของเราครับ